หนุ่มสาวเขาก็เป็นแฟนกันขี่มอเตอร์ไซค์มา

แล้วกลายเป็นว่าตัวแฟนนุ่มเนี่ยฟุบคาไปกับมอเตอร์ไซค์

ครับ แฟนสาวเนี่ยร่ำไห้แทบโอ้โหจะขาดใจอะคุณผู้ชม แล้วเนี่ยนะคะคือตอนที่สาเออแฟนน่ะแฟนหนุ่มฟุบลงไปเนี่ยโหเธอเนี่ยมือไม้สั่นไม่รู้จะทำยังไงนะร้องไห้อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยโทรศัพท์หาญาตินะคะค่ะ ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยตำรวจเนี่ยไม่นานหรอกสุดท้ายจับตัวจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้
แต่คนก่อเหตุเมื่อกี้นะ นักข่าวก็ถาม รู้ไหมเนี่ยไปยิงเขาเนี่ย ถามกลับนักข่าวว่าอะไรรู้ไหม
เขาตายหรือยังพี่ นักข่าวบอกตายแล้วสิอยากจะขอโทษอะไร
เขาก็เลยบอกว่าขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะคนที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ที่บอกว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจเนี่ย
ก็คือตัวนายบุรพาเจียมอยู่ค่ะอายุ ยี่สิบหก ปี ยิงปืนขึ้นฟ้าค่ะ
ลูกกระสุนเลยไปเข้านายสุภกรจันคติอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นพนักงานคลังสินค้าแห่งหนึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์มากับแฟนสาวแท้แต่กลายเป็นโดนลูกหลง
แล้วกระสุนเข้าตรงไหนรู้ไหมคุณขมับเลยทันทีเข้าบริเวณขมับซ้าย
ไปกับรถมอเตอร์ไซค์ต่อหน้าแฟนสาวเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายบางพลีตำรุนะคะ
อยู่ที่คลองสองค่ะอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ก่อนที่ตัวนายบุรพาเนี่ยนะคะแม้เจ้าตัวจะหลบหนีไปก็ตาม
แต่ตำรวจเนี่ยก็ตามจับกลุ่มตัวได้ไม่นาน
เขารับสารภาพว่าเขาลงมือยิงจริงค่ะ
ทีนี้ตำรวจสภบางปูก็รวบตัวเขาได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่ง
นำตัวไปค้นหานะคะอาวุธปืน
ซึ่งเจ้าตัวอ้างว่าเอาไปโยนทิ้งไว้ในบ่อปลา

ผมมีอาชีพขับรถรับส่งปลาตามตลาด

ระหว่างทางเจอรถบรรทุกขับมาทางตรง

ผมก็เลยตัดสินใจจอดรถเคลียร์กันตรงปั๊มน้ำมันใกล้กับจุดนั้น
แล้วต่างฝ่ายอีกฝั่งหนึ่งกับผมก็ลงจากรถมาพร้อมอาวุธ
ผมเองมีไม้เบสบอลแต่อีกฝ่ายหนึ่งถือแท่งเหล็ก
แล้วเขามาหาว่าผมเนี่ยไปขับรถปาดหน้าครับ
นึกว่าจะจบมีปากเสียงแยกย้ายกันไป
พอผมขับออกจากปั๊มอีกฝ่ายขับไล่บี้ตามมาหาเรื่องผมอีก
ตัดสินใจขับรถจอดรอแล้วรอบนี้
คือมาดักดักหน้าเลยฮะ

ผมก็เลยเอาปืนที่มีเนี่ยแหละยิงขึ้นฟ้าเพื่อหวังจะข่มขู่
แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปถูกใครจนตาย ครับ
ทางด้านแฟนสาวนะคะของผู้เสียชีวิตค่ะที่ถูกลุกหลงเนี่ย
นางสาวสุดารัฐอายุยี่สิบสามปี
เล่าว่าแฟนเธอกำลังจะขี่รถพาเธอไปหาหมอ
แล้วมาถึงจุดนี้มีคนมีเรื่องกันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพวกเธอเลย

เห็นคนชักปืนยิงขึ้นฟ้า
ไม่คิดจริงว่ากระสุนนั้นจะมาถูกแฟนนุ่มของเธอ
ยืนยันไม่รู้จักและไม่ใช่คู่อริกันค่ะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะคะว่าฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาค่ะ
แล้วเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนอีกนะคะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาหลักฐานเพิ่มเติม

เขากล่าวอ้างถึงคู่อริอีกคนนึงถูกไหม อืม ครับ

ล่าสุดวันนี้เราต้องตามคดีนี้ต่อนะ
ทีนี้ตำรวจนะคะเช้าวันนี้ค่ะตำรวจสภบางปู
คุมตัวนายบุรพาเจียมอยู่อายุ ยี่สิบหก ปี
มือยิงนี่แหละค่ะไปทำแผนนะคะตรงจุดเกิดเหตุ

มีครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ถูกลุกหลงมาด้วยค่ะ
ช่วงหนึ่งนะคะแม่ของผู้ตายที่ชื่อนางเบนเจวัน
ลูกชายของเธอเป็นคนดีทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวอย่างดีนะคะ
แล้วเพิ่งจะคุยกับลูกชายเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เพราะลูกมีความคิดว่าอยากจะบริจักษ์ร่างกายของตัวเอง
แล้วลูกก็จะบวชในเดือนมกราคมนี้แล้ว
ในวัยเบนเจอร์เพศไม่คิดว่าจะมาเสียลูก

แม่ไป บริจาค ร่างกายเถอะ เดี๋ยวถ้าเกิดหนูเป็นอะไรไปอะแม่จะได้ไม่ลำบากถ้าเกิดแม่เป็นก่อนหนูก็จะดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าลูกจะจะมีปัญหาถึงขนาดนี้ เห็นไหมคุณฮะสูญเสียผู้บริสุทธิ์ไปอีกคนเลยนะไม่รู้อิโหนอิเหน่แต่ก็ต้องตายด้วยอาวุธนะที่คนใจร้อนเขาใช้กันนะครับค่ะใช่ค่ะ